คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์ที่บุคลากรในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเขาได้รับความเดือดร้อนว่ามีคนร้ายไปขโมยล้อรถทั้งยางทั้งแม็กอะ
แล้วมันก็มีประเด็นที่เหมือนคุณหมอเพิ่งออกเวรแล้วก็อยากจะกลับบ้านไปพักผ่อนอ้าวล้อโดนขโมย
ล่าสุดนะคะตำรวจขอนแก่นจับได้แล้ว ดำล้อแม็กซ์เป็นฉายาเขา
ดำล้อแม็กซ์ไปตระเวนขโมยล้อรถนะคะทั้งยางทั้งแม็กซ
สุดท้ายโดนจับได้สารภาพว่าลงมือมาแล้วห้าครั้ง
สาเหตุก็คือจริงๆแล้วเขาขายปลาแต่รายได้มันไม่พอก็เลยต้องไปขโมยค่ะ ใช่ครับมขอโดนขโมยล้อรถนี่มันมาขโมยตรงในมหาลัยเลยผู้เสียหาย แจ้งตำรวจแล้วตำรวจบอกว่าทำ
ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวไปโพสต์ที่สอนอวันอาทิตย์ วันนี้วันศุกร์ วันนี้วันอะไร แล้วเราจะได้ล้อคืนไหมนี่วันอาทิตย์นี่ ค่ะไอ้คลิปนี้ล่ะค่ะที่ผู้เสียหายเขาก็ถ่ายคลิปโพสต์ในโลกออนไลน์ตั้งคำถามว่า
นี่คือโอ้โหทำไมมันแบบความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่คุณหมอนะเพิ่งทำงานเสร็จเพิ่งออกเวรจะกลับไปพักนะ
ล้อรถโดนขโมยเฉย เมื่อเช้าค่ะตำรวจสภเมืองขอนแก่นจับตัวผู้ก่อเหตุได้นะคะ
นายเวียรพงศ์ลาลุนแหมฉายามันช่างสอดคล้องกับพฤติกรรม
ดำล้อแม็กซ์คือชอบขโมยล้อแม็กซ์อายุสามสิบสองเป็นชาวจังหวัดนครพนมค่ะ
นำตัวมาสอบปากคำเขาก็ยอมรับสารภาพทุกอย่างนะคะ
เขาบอกว่าสาเหตุที่ไปขโมยล้อรถของบุคลากรที่จอดอยู่ในลานจอดรถ
เยื้องกับคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยเขาก่อเหตุจริง
ก่อเหตุกลางดึกสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ได้ล้อไปสี่ล้อจากรถสามคัน
ทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบในรถก็มีล้อยางมีแม็กซ์อยู่สี่วง
มีอุปกรณ์ช่างสำหรับใช้ถอดล้ออันนี้ก็คือในรถของผู้ก่อเหตุนะคะ
รวมเอาไว้เป็นหลักฐานนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มที่โรงพัก
เจ้าตัวอ้างว่าจะเอายางเอาแม็กซ์ที่ขโมยมาเนี่ยไปขายตลาดมืด
เพราะว่ารายได้มันไม่พอเขาเป็นพ่อค้าขายปลาในตลาดสด
รายได้มันไม่พอใช้แต่แหมนี่ไม่ใช่วิธีการที่จะหาทางออก
ในการหารายได้ไปขโมยของอะ
สุดท้ายนะคะผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นก็เลยบอกว่า
คือให้ตำรวจลงพื้นที่ตามตัวนะเพราะว่าได้ข้อมูลมาว่า
ผู้ก่อเหตุคือตาคนนี้แหละก่อเหตุอยู่บ่อย
สุดท้ายก็เลยรวบตัวได้นะคะเหมือนกับว่าคนร้ายค่อนข้างจะย่ามใจ
เพราะก่อเหตุไปแล้วหลายครั้งไม่โดนจับสักทีแต่สุดท้ายก็เนี่ย
หลักฐานมันชัดและมีการขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วก็รวบตัวได้
นางสาวพัทรพรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี พยาบาลปฏิบัติการโรงพยาบาลศรีนครินทร์
หนึ่งในผู้เสียหายค่ะเขาก็บอกเลยว่าเอาจริงนะ
ไม่คิดเลยว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเพราะรถจอดอยู่ในพื้นที่มหาวิทยาลัย
พอรู้ว่าจับคนร้ายได้แล้วเนี่ยก็ได้ล้อแม็กซ์คืนด้วยก็รู้สึกเบาใจนะคะ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มมาตรการป้องกันให้ด้วยค่ะ
จอดเป็นของบุคลากรที่มียามประจำค่ะ
จริงถ้าตอนกลางวันจะมีที่จอดของบุคลากรอยู่ค่ะ

แล้วฝั่งนี้คือไม่มียามอยู่แล้วค่ะ
แล้วก็แสงสว่างก็อาจจะไม่พอด้วยค่ะ
มันอยู่แบบเป็นโซนป่าค่ะ

ใช่ค่ะ อยากให้รปภตรวจสอบบ่อยๆนะลูก ค่ะ

รอปภจะมีประจำจุดที่เป็นป้อมอะค่ะแต่ไม่ค่อยเห็น

แป๊บเดียวสิบนาทีขโมยได้เลยแล้วก็ชอบก่อเหตุดึกหลังเที่ยงคืนแต่ก็ต้องทำถาม

แล้วก็เพิ่มมาตรการความปลอดภัยยังไงดี อ่าท่านผู้ชมครับ